วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
ในประเทศไทยนะคะต้องขออนุญาตใช้คำว่าเช้านี้ค่ะที่สนามบินสุวรรณภูมิกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ประเทศไทยปิดประเทศ ไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะวันนี้ค่ะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา
ก็บอกกับทางทีมข่าวของเรานะคะว่ารู้สึกดีใจค่ะ
ที่ได้กลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เช้าวันนี้ค่ะที่เป็นวันแรกของการเปิดประเทศ
ต้อนรับนักท่องเที่ยว หกสิบสาม ประเทศเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ
โดยไม่ต้องกักตัวนะคะวันนี้ก็มีเที่ยวบิน
บินเข้ามาในประเทศไทยกว่าหกสิบเที่ยวบินค่ะโดยเที่ยวบินแรกค่ะ
จากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นถึงประเทศไทยในเวลา
เที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีนะคะก็มีนักท่องเที่ยวมากับไฟล์นี้นะคะ
สามสิบสี่คนค่ะซึ่งทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ประเทศต้นทางจนมาถึงประเทศไทยค่ะ
ขณะที่ช่วงสายวันนี้นะคะเที่ยวบินส่วนใหญ่ก็จะ
ที่เดินทางมาจากทวีปยุโรปนะคะทั้งมาจากสนามบินแฟรงคเฟิร์ตเยอรมนีค่ะ
ลอนดอนอังกฤษนะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา
ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ
ก็บอกว่าดีใจค่ะที่เห็นบรรยากาศของสนามบินและวันนี้ก็มีการตรวจคัดกรอง
มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านะคะอย่างเข้มข้นค่ะ
ก็ทำให้มีความมั่นใจขึ้นนะคะว่าในการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในวันนี้นะคะ
ก็มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะส่วนความรู้สึกของลูกเรือของสายการบินไทยนะคะ
เราก็ได้มีการไปพูดคุยด้วยนะคะก็บอกกับเราว่าดีใจที่เห็นบรรยากาศของการเปิดประเทศวันแรกค่ะ
ที่มีนักท่องเที่ยวคึกคักนะคะเที่ยวบินที่บินมาก็มาจากลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ
นักท่องเที่ยวก็มาสอบถามรวมถึงตัวของลูกเรือรายนี้นะคะก็ดีใจด้วยค่ะที่ได้ร่วมบินในไฟล์ของการเปิดประเทศวันแรกไปฟังเสียงกันค่ะ
พี่คะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศของการเปิดประเทศวันแรก

ท่องเที่ยวบนเครื่องนี่เขาแบบแบบตื่นเต้นไหมคะว่าแบบจะได้เดินทางมาไทยแลนด์
ก็เขาก็ดีใจได้กลับบ้านนะครับไม่ได้กลับนาน
ด้านการรักษาความปลอดภัยและก็มาตรการต่างที่มีการดูแลนักท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ
ทางฝ่ายความมั่นคงก็ได้จัดกำลังชุดตรวจมาอำนวยความสะดวกค่ะ
พลโทนรงพฤกษารุ่งเรืองค่ะผู้บัญชาการเหตุการณ์สนามบินสุวรรณภูมิ
บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกค่ะการเตรียมความพร้อมทุกอย่างได้จัดเตรียม
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งระบบในการตรวจคัดกรองค่ะ
แต่ก็ยังมีปัญหาเล็กน้อยนะคะนั่นก็คือขั้นตอนในการตรวจนักท่องเที่ยว
ซึ่งก็มีความล่าช้านิดหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างมาก
ซึ่งหลังจากที่ได้รับทราบปัญหาก็เร่งปรับปรุงแล้วก็แก้ไข
รวมทั้งก็ขอให้มั่นใจในระบบของการตรวจคัดกรอง
รถรับส่งนักท่องเที่ยวด้วยนะคะว่า
ใช้มาตรการในการตรวจสอบอย่างเข้มข้นค่ะไปฟังเสียงค่ะ

มาจากทางยุโรปนั้นเลยไหมทั้ง
มาทั้งอังกฤษ สวีเดนต่างๆเนี่ยมาเยอะ
วันนี้ก็อาจจะมีช้ามากนิดหน่อยนะครับ
ได้แก้ไขแล้วน่าจะรวดเร็ว
แล้วก็ ตัวอื่นน่าจะเรียบร้อยหมดนะครับ
สำหรับเรื่องของการปริมาณการจราจรในวันนี้นะคะ
ทางท่ากัศยานสุวรรณภูมิก็ได้มีการอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลนะคะ
วันนี้ค่ะคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเข้ามา
ใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมินะคะมากกว่า สามหมื่น คนค่ะ
ก็เป็นผู้โดยสารในประเทศ สองหมื่นสามพัน คน
แล้วก็ผู้โดยสารระหว่างประเทศร่วมกว่าหนึ่งหมื่นคนค่ะ
วันนี้นะคะเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็จะลงพื้นที่มาตรวจความเรียบร้อยด้วยนะคะ
ในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในวันแรกค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศ
ของการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินสุวรรณภูมิ

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ

บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้อาจจะไม่ได้แบบตุ้มตามตุ้มตาม
ของโมงกองไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็จะทยอยมาเรื่อย

ใช่ ค่ะ นะเขาก็อั้นมานานแล้วเขาก็อยากเที่ยวบ้านเรานะคะมาเลย ฮะ ใช่